ส่วนผลการจับสลากแบ่งสายฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
โดยในรอบแรกนะคะทีมที่ได้อันดับที่หนึ่งและสองของกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปค่ะ
ซึ่งในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะคะจากการแข่งขันมาแล้วทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน
โดยทั้งสามครั้งนะคะเป็นการท่าเรือที่คว้าแชมป์ได้ทั้งสามครั้งค่ะ